นี่ครับแม่เตะด้วยซ้ายเจอขวาสวนทันที
กับซ้ายปรมาณูครับ โอ้เตะได้ดีครับเตะได้เนียนตาจริงครับ
แข้งซ้ายของรุ่งวิทยา จับซ้ายแล้วครับนี่แหละครับ
เผลอไม่ได้ครับเผลอขึ้นเลยครับซ้าย ปานทองวัดระยะอยู่ครับยังไม่รีบ
นี่แหละครับชิงออกก่อนแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ยังคืนได้อยู่ครับปานทอง
คนละดอกคนละทีครับรุ่งวิทยาทิ้งหมัดซ้ายเจอแข้งขวาสวน

หน้าตี ครับตีคืนครับรุ่งวิทยาเอาเข็นทิ้งเลยครับ
เปิดเครื่องครับนี่ครับซัดด้วยแข้งขวาซ้ายคืน
ซ้ายขึ้นนี่ต้องบอกว่าต้องมีเจ็บตัวกันบ้างเลยครับ
วงในตีด้วยซ้ายแลกกัน
ลุยาตีด้วยขวาเสริมครับโอ้โห
พยาขยับเจาะตีขวา
ปานทองตีซ้ายตีซ้าย

หนึ่งนับที่ทางด้านรุ่งวิทยาได้ตุนมา
ปานทองเบียดเข้ามาวางขวา
ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในลุงวิทยา
ทองเบียดเข้ามาเจอที่ลุงวิทยาไม่หนีเลยครับ
ทองเน้นที่แข้งขวาลุงวิทยาโยก
ตัดล่างแล้ววางซ้ายโอ้โห
เอาละครับ ขวามาเสียบซ้าย
โอ้โหไว้เลยครับทางด้านรุ่งวิทยา
ฉลาดเลือกครับ ปานทองเดินขวา
ซัดเข้ามาด้วยแข้งเจอซ้ายอีกแล้วครับ
ทีต่อทีครับโอ้โหเบิ้ลเลยครับ
จังหวะเบิ้ลแข้งซ้ายของแกมาอีกแล้วครับ
ซ้ายของลุงวิทยาดูครับนี่ปลายยกสุดท้ายนะครับ

เรี่ยวแรงนั้นยังเหลือเฟือเลยครับ
โอ้โหถึงแม้ว่าจะในช่วงปลายยกครับ
แต่เห็นอาการคู่ต่อสู้ไม่ดีนี่แกขย่ำเลยครับ

ขยับมา โอ้โหดูครับแลกกันมันจริงๆครับ
โอ้โหประสานแข้งครับจังหวะนี้

แล้วครับผู้เอกนำรายการระหว่างรุ่งวิทยาสิงห์นวะอาวุธ
กับปานทองอปิติศักดิ์ครับ

ท่านผู้ชมหลังจาก๕ราวน์ของแอคชั่นเราไปที่

For the winner, Blue Corner รุ่งวิทยา สิงห์นวะอา